กลับมาในช่วงนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่
ยังอยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงนะคะคุณผู้ชมที่นครราชศรีมาค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องดูเป็นพิเศษนะคะในช่วงนี้
เพราะว่าหลายจุดเนี่ยน้ำมาอย่างไม่ทันตั้งตัวนะคะ
จะให้คุณผู้ชมได้ดูนาทีที่หน่วยกู้ภัยเข้าไปช่วยคุณตาท่านหนึ่งค่ะ
อายุแปดสิบสี่ปีท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
ติดอยู่ในบ้านกับคุณยายเพราะว่าน้ำท่วมนี่แหละค่ะ
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำนานถึงสองวันด้วยกันค่ะ ครับ
นี่แหละค่ะหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชสีมาและทหารกองพันทหารช่างที่สาม
เป็นผู้ป่วยติดเตียงกับคุณยายน้อยนะคะ
คือหมู่บ้านนี้เนี่ยถูกน้ำจากลำเชียงไกรตอนล่างไหลทะลักเข้ามาท่วมแบบฉับพลันเลย
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาสภาพของทั้งสองท่านก็คืออิดโรย
เพราะว่าข้าวน้ำเนี่ยไม่ได้ตกถึงท้องมาสองวันแล้วค่ะคุณผู้ชม
พื้นที่นี้มีหมู่บ้านได้รับผลกระทบ สิบสาม หมู่บ้าน
มีเด็กผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงอีกหลายคนทีเดียวที่ตอนนี้ยังรอความช่วยเหลืออยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งระดมกำลังอบพยพให้แต่ละคนออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย
แต่ว่าก็ค่อนข้างยากนะคุณนัทพงศ์เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่น้ำเนี่ยเพิ่มระดับสูงขึ้นตลอดเวลา
แล้วก็จะมีมวลน้ำที่ไหลเชี่ยวเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอุปสรรคกับการเอาเรือเนี่ยเข้าไปช่วย
คือเรือต้องวิ่งฝ่ากระแสน้ำเข้าไปนะคะเบื้องต้นทางเทศบาลก็ตั้งศูนย์อพยพผู้ประสบอุทกภัย
ที่โรงเรียนบ้านสะตะเข้นะคะ ทหารจัดตั้งโรงครัวสนามเอาไปมอบให้กับผู้ประสบภัยตามบ้านนะคะ
อีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมที่ตำบลจอหออำเภอโนนไทย ตรงนี้เนี่ยนะคะน้ำทะลักเข้าท่วมถนนสุรนารายณ์โคราชชัยภูมิ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสภาพน้ำเชี่ยวไหลแรงเลยนะคะ
แล้วแรงขนาดพัดเอารถทัวร์คันนี้ค่ะรถคันนี้เป็นรถรับส่งพนักงานนะคะ
คือมันแรงจนพัดรถเนี่ยพลิกตกข้างทางจมน้ำเลย
แรงแบบนี้แล้วคือแต่รถคันนี้ไม่มีคนอยู่นะ

ตอนนี้กู้ภัยฮุกสามหนึ่งต้องไปช่วยคนขับกับผู้ช่วยอีกสองคนรอดมาได้ค่ะ
คืออย่างที่บอกค่ะโชคดีที่เป็นรถเปล่าอะค่ะ
เขาไปส่งพนักงานเสร็จแล้วแต่ว่าขากลับเนี่ยเจอกระแสน้ำแบบนี้นะคะ
น้ำบนถนนนี้เนี่ยนะคะลึกกว่าแปดสิบเซน
ไหลทางลึกหนึ่งเมตรแล้วท่วมแบบนี้ค่ะยาวห้ากิโล
ข้างทางเนี่ยเขาบอกมวลน้ำมากมายมหาศาลเหมือนทะเลเลยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมน้ำที่ล้อมรอบอยู่ทุกทิศทาง
ตอนนี้ก็เลยทำให้รถของประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ย
ติดค้างแบบนี้ค่ะไปต่อไม่ได้เพราะว่าถนนมันถูกตัดขาดนะคะ
ถ้าไปก็เจอน้ำแบบนั้นก็อันตรายนะคะ
รถก็ติดค้างอยู่บนถนนเป็นจำนวนมากทีเดียว
อำเภอพิมายคุณผู้ชมจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพมุมสูง
เนี่ยค่ะ คือจากที่เป็นพื้นดินตอนนี้เป็นน้ำหมดเลยค่ะ โอ้โห
เจิงหมดแล้วสุดลูกหูลูกตาครับคุณผู้ชมครับ
ลำน้ำจักราชนะคะไหลเข้าท่วม
อันนี้ที่เห็นตรงจุดนี้คือเขาเรียกว่าหัวใจของเมืองคือ
สถานที่ราชการของอำเภอพิมายโดนท่วมหมดค่ะ
ทางเข้าสถานีตำรวจภูทรพิมายถูกท่วมสูง เจ็ดสิบแปดสิบ เซน

น้ำท่วมที่อำเภอพิมายยังน่าห่วง
เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยคือเป็นจุดสำคัญ
เป็นจุดที่รับน้ำจากหลายเส้นเลยค่ะ
ลำน้ำมูล ลำเชียงไกรนะคะ
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้น้ำตรงจุดนี้เนี่ยนะคะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูสถานการณ์ที่หมู่บ้าน
หมู่บ้านเหล่านี้นะอยู่หลังอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่าง
ที่มันชำรุดรูเบอร์เลอร์นั่นน่ะแล้วน้ำมันทะลักทะลักทะลักเข้ามาตอนนี้ ค่ะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับเข้าไปสำรวจความเสียหาย
แล้วไปเจอกับชาวบ้านที่เดือดร้อนมา
ติดตามการรายงานสดจากคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
รายงานสดจากจังหวัดนครราชศรีมาเชิญครับ
คุณนัทพงศ์คุณวราพรครับรอบตัวผมในขณะนี้
ที่ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนะครับ
จุดที่ผมยืนอยู่คือบริเวณถนนสุรนาราย
ภายในตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตอนนี้บริเวณถนนนั้น
เต็มไปด้วยปริมาณน้ำจำนวนมหาศาล
รถขนาดเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ
จะผ่านได้เฉพาะรถกระบะหรือรถใหญ่เท่านั้น
ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ด้านหน้าของผมเดี๋ยวจะค่อยซูมภาพไปดูนะครับ
จะเห็นรถบัตรขนส่งของบริษัทแห่งหนึ่ง
นอนแอ้แร่อยู่บริเวณข้างถนน
ของถนนสุรนารายนะครับจะเห็นนะครับ
ด้านหน้าของรถรถบัตรคันนี้เนี่ยพังเสียหายจากกระแสน้ำที่พัดผ่านไปแล้ว
ซึ่งรถรถบัตรคันนี้คุณผู้ชมครับ
พังเสียหายมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วนะครับ
เนื่องจากว่าปริมาณน้ำที่อยู่บริเวณนี้ก่อนหน้านี้ท่วมสูงมาก
และรถคันนี้มีการฝ่าน้ำเข้ามาทำให้พังเสียหายไป
แต่จนถึงขณะนี้ก็แม้น้ำจะลดลงไปบ้างแล้วคุณผู้ชมครับ
แต่ยังไม่สามารถที่จะเก็บกู้รถคันนี้ขึ้นมาได้นะครับ
ด้านข้างของผมคุณผู้ชมครับบริเวณจุดนี้ข้างถนนสุรนาราย
เป็นบ้านเรือนที่กำลังก่อสร้างอยู่เป็นไซส์งานที่กำลังก่อสร้างอยู่
ณตอนนี้ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายยังไม่มีการอบพยพออกไปจากจุดนี้นะครับ
เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการเข้ามาแนะนำแล้ว
เพราะว่ากลัวน้ำที่จะไหลจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลบนและล่าง
มาสมทบและเกิดปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้อีก
แต่ทางกลุ่มคนงานก่อสร้างนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายออกไปได้นะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยผมไปสำรวจกับจิตอาสา
ชมรมตกปลาขับสิบสองโคราช
พาผมและนั่งเรือภายสำรวจภายในหมู่บ้านลำเชิงไกลนะครับ
โดยหมู่บ้านแห่งนี้ห่างจากถนนใหญ่ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
โดยตลอดเส้นทางน้ำที่ไหลจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกล
ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสามสิบกิโลเมตร
ไหลมาทั่วหมู่บ้านแห่งนี้เพราะเป็นที่รุ่มต่ำ

โดยมีบ้านในพื้นที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบสองหลังคาเรือน
ชาวบ้านได้รับความเสียหายได้รับผลกระทบกว่าแปดร้อยหกสิบแปดคน
ต้องหนีน้ำไปอยู่บ้านญาติและตามศูนย์อพยพต่าง
แต่ตอนนี้ยังคงมีชาวบ้านที่ยังเป็นห่วงทรัพย์สินภายในบ้าน
ขอเฝ้าดูข้าวของอยู่ภายใน
ความยากลำบากของชาวบ้านนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ชาวบ้านคุณผู้ชมครับ
ยังรวมไปถึงบรรดาพระสงฆ์สามเณรที่อยู่ในวัดลำเชิงไกล

ต้องอบพยพออกจากกุฏิขึ้นไปอยู่ชั้นสองของสาร
วัดโบสถ์สาราหรือเมนเผาศพต้องปิดไว้ทั้งหมดเพราะถูกน้ำท่วม

เพราะเตาเผานั้นเสียหายแทบทั้งหมด
แต่พระนั้นจะอบพยพออกไปก็ไม่ได้
เพราะจะไปอยู่รวมกับชาวบ้านก็ค่อนข้างที่จะลำบาก
ระหว่างที่ผมนั่งเรือเข้าไปคุณผู้ชมครับ
พบเจอกับคุณยายท่านหนึ่งพร้อมหลานอีกสองคน
ที่ยืนเกาะรั้วประตูอยู่หน้าบ้าน
โดยยายนั้นเอาข้าวของมาใส่กระมังลอยน้ำ
เพื่อรอคอยเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาให้การช่วยเหลือ
โดยคุณยายบอกกับผมนะครับว่ารอมาตั้งแต่เช้าแล้ว
เพราะอยากออกจากบ้านพร้อมกับหลานอีกสองคนเต็มที
โดยยายบอกว่าโดยยายบอกกับผมนะคะว่าตอนนี้อยากจะออกจากบ้านมาก

เนื่องจากน้ำนั้นไหลเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตอนแรกที่น้ำมาเมื่อวานประมาณช่วงบ่ายคิดว่าจะมาไม่มากแต่พอออกมาดูเมื่อช่วงกลางคืนน้ำท่วมถึงคอ
ตัวเองต้องพาลูกหลานอพยพออกไปอยู่
ชั้นสองของบ้านยังยากลำบากเพราะน้ำไฟก็ไม่มี
ทำให้ตอนนี้นั้นอยากจะออกไปอยู่ข้างนอกกันก่อน
ฟังเสียงของคุณยายกันครับ
ทีมข่าวของเราประสานกับเรือของทหาร
และเรือขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกสูง

ขอให้เรือนั้นรับคุณยายและครอบครัวนี้ออกไปก่อน
โดยเรานั้นต้องทำการกันอย่างทุลักทุเล
ข้างคับแคบอีกทั้งกระแสน้ำที่ท่วมขังสูงและไหลเชี่ยว
ทำให้ยากลำบากต่อการช่วยเหลือจนเรานำยายและหลานพร้อมกับข้าวของ
ขึ้นเรือออกอบพยพออกไปจากศูนย์ได้สำเร็จนั่นเองครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูการซ่อมแซมประตูระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรที่เกิดปัญหานะครับ
โดยตอนนี้ระดับน้ำในอ่างลำเชียงไกรลดลงแล้วประมาณสองเมตรกว่า
โดยสามารถมองเห็นคันดินที่กั้นมาก่อนถึงประตูระบายน้ำได้อย่างชัดเจน
ซึ่งหากเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ระดับน้ำนั้นแทบจะมิดคันดิน
แต่ตอนนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่ตอนนี้น้ำลดลงไปมากแล้วนะครับ
โดยอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เหลือปริมาณน้ำในอ่างเพียงประมาณ ยี่สิบสองจุดแปดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างที่รับไหว
ซึ่งน้ำในอ่างก่อนหน้านี้ที่เกิดปัญหาคุณผู้ชมครับ
มีปริมาณน้ำในอ่างมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ถือว่าลดลงไปเกินครึ่งหนึ่งแล้ว
ตลอดทั้งวันของวันนี้เจ้าหน้าที่กรมชนประธานพร้อมผู้รับเหมาก่อสร้าง
เอาเครื่องจักรกลหนักและอุปกรณ์เข้าซ่อมแซมสรรเขื่อน
ข้างประตูระบายน้ำฝั่งซ้ายจนสำเร็จแล้วนะครับ
ซึ่งแผนของวันนี้เจ้าหน้าที่จะเร่งปูแผ่นเหล็กด้านบนของประตูระบายน้ำ
เพื่อให้รถจากกลหนักสามารถขับขึ้นประตูระบายน้ำได้
เพื่อจะวางบิ๊กแก๊กอีก หนึ่งพัน ลูกที่สรรเขื่อนฝั่งขวาที่เกิดปัญหา
เป็นการควบคุมทิศทางการไหลของน้ำนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นจะเร่งให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด
เพื่อไม่ให้น้ำในอ่างไหลเข้าสู่หมู่บ้านท้ายอ่าง
ที่จะได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้
ฟังเสียงของเจ้าหน้าที่กรมชลประธานครับ
กำลังหาเส้นทางเข้าฝั่งนู้นด้วยเพราะว่าฝั่งนู้นน้ำมันยังท่วมบริเวณนู้นอยู่ ใช่แต่แต่ว่าน่าจะเจอแล้ว อ๋อก็ยังหาทางเข้าไม่ได้
เพราะว่าน้ำเริ่มลดแล้วเจ้าหน้าที่
เราเริ่มไปสำรวจเราเตรียมสต๊อกหินแล้วก็ เริ่มก่อสร้างจากฝั่งนู้นมาด้วยทำสองฝั่งไปบรรจบกัน
พยายามเต็มที่ครับพยายามเต็มที่น่าจะพยายามเต็มที่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง พยายามเต็มที่นะ
ตอนนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากผลกระทบของ

อ้างอิงจากตัวเลขความเสียหายของสำนักงาน
น้ำท่วมเสียหายถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าไร่นะครับ
โดยอำเภอด่านขุนทศนั้นน้ำท่วมไปแล้ว สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าไร่
อำเภอพิมายท่วมไปแล้ว สองหมื่นสองพัน กว่าไร่
อำเภอโนนสูงท่วมไปแล้ว หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่
แต่ที่หนักที่สุดคืออำเภอโนนไทย
น้ำท่วมไปแล้วประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ไร่
โดยหมู่บ้านท้ายอ่างเก็บน้ำที่จะได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ก็คือตำบลบันลังตำบลสำโรงตำบลกลำปังในอำเภอโนนไทย
ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งน้ำที่ไหลจากตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับ
ทั้งหมดจะไหลลงสู่แม่น้ำมูลที่ตำบลดอนชมพู
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้แม้ระดับน้ำนั้นจะลดลงไปบ้างแล้วนะครับ
จุดที่ผมยืนอยู่คือบริเวณครึ่งเข่าคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้คือครึ่งเข่าแต่ถ้าหากเราลงจากนี้จุดนี้
อยู่หมู่บ้านตามหมู่บ้านตามบ้านเรือนของชาวบ้าน
น้ำนั้นท่วมมิดคอคุณผู้ชมครับผมลองไปมาแล้ว
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นจะเร่งอบพยพชาวบ้านออกให้ได้มากที่สุด
เพื่อที่จะนำไปอยู่ศูนย์อพยพนั่นเองครับ
ทั้งหมดนั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนสุรนารายจังหวัดนครราชศรีมาครับ

ผมบอกแล้วว่าคุณภูริพัฒน์เข้าไปจริง
ไปสำรวจมาจริงไปเห็นมาจริง
แล้วก็ไปเป็นช่องทางในการให้ความช่วยเหลือจริง

ก็ส่งใจไปช่วยนะคะชาวนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ต้องบอกว่าตอนนี้น้ำท่วมหนักจริง